ความสวยความงามเลย ใช่ค่ะ

ทางคลินิกเขาร่วมกับบัญชาเงินด่วน
ก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ที่อยากจะทำสวยว่าอย่างนั้นนะคะ ได้มีโอกาส
เป็นแคมเปญที่ได้มีโอกาสแบบว่าสวยก่อนผ่อนทีหลังอะไร
ก็เรียกได้ว่าแก้ปัญหาให้กับคนที่อยากจะสวย

แหละหลาย ๆ คนที่ที่อยากจะสวยแล้วไม่แล้วเราไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือ
อะไรก็บางทีก็ไปเสี่ยงทำกันแบบ เขาเรียกว่าผิดผิดกัน
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาที่ที่มันเรื้อรัง

มาร่วมแคมเปญนี้กันฝากด้วยค่ะ จริงๆแคมเปญนี้มันมี อ่ารายละเอียดยังไงบ้างคะ คือก็คือจริงๆเนี่ยเอ่อจะต้องเขาเรียกว่า
บัตรเครดิต ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็

ไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่า ง่าย อืม

ดูเนาะเรื่องความงาม โอ้โหกลับ
ขอบพระคุณค่ะก็ต้องดูแลกันไปอะค่ะ เออคนเอา
ลินเคยบอกอยู่แม่หนิงเข้าคลินิกทุก อาทิตย์ เออ เออแม่หนิงไปคลินิกตลอดเลยอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันสี่สิบแล้
มาตลอดนะคะ เพียงแต่หลังจากหายป่วยเนี่ยอาจจะแค่ไปทำสีผมมันก็เลยดูเปลี่ยน

ผมคือมันมันเบื่อกับผมสั้นมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เอ๊ะมันจะทำทรง
พอมันเริ่มยาวมาก็ไม่อยากจะไว้ยาว

แต่ก็แบบเอ๊ะมันเริ่มเฉยแล้วนะ
ก็แบบว่าดัดเป็นเคอร์ๆหน่อยเออมันจะได้

เพราะปกติเป็นคนไม่เคยทำสีผมเลย มามาตลอดชีวิตไม่เคยทำสีผม ค่ะทำครั้งสุดท้ายเมื่อ เออ ค่ะ
ปีที่แล้วก่อนเข้าวงการ เราไม่เคยทำสีผมเลย ผมดำมาตลอดอะไรเงี้ยก็แบบ

เวลาหนิงมีอะไรที่ดีๆหนิงก็จะเอามาแชร์ออกไป
คือมันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือของยายใช่คือไม่ไม่
หลายคนก็เข้าใจ ว่าเราเกี่ยว กับเราไม่ได้เกี่ยวกับ เออ
ไม่ได้เกี่ยวค่ะไม่ได้เกี่ยวมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องในหนังสือค่ะ
พี่หนิงค่ะทีนี้มันเชื่อมโยงว่าแบบ

คนก็มอยว่าเออโดนพี่จินต่อ
เป็นปัญหาครอบครัว หรือเปล่า อะไรอย่างงี้ พี่ปัญหาครอบครัวหรืออ่า

เพราะว่าถ้าหนิงว่าจับหลายๆประเด็นผูกกันเนี่ย
หนิงว่ามันก็จะมันก็จะกลายเป็นว่า
สุดท้ายก็จะยุ่งแล้วก็โยงว่า

เอาเป็นว่าเรื่องที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องคำคมดี

อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัว
เป็นเรื่องราวดีๆที่ท่านแม่ชีสันสนี

ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก

ความรักระหว่างผู้หญิงผู้ชายความรัก
แม่ลูกเป็นเรื่องราวดีๆที่หนังสือธรรมะดีๆที่อ่านแล้วเข้าใจ ค่ะ

หนิงรู้สึกว่าส่วนไหนที่ที่มันมาแชร์

แชร์อะอันนี้คือจบประเด็นนี้ไปว่านั่นคือ

เออ แอบตกใจไหมคะค่อนข้างแพง แอบปวดใจไหม อ๋อตกใจไหมหูไม่ค่อยดีเออตกใจไหมก็ก็ตกใจนิดนึงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ตกใจ

ของครอบครัวเนี่ยถ้ามีการใช้ความรุนแรง
ในเรื่องของการลงไม้ลงมือเนี่ยหนิงว่าก็ก็ไม่ควรใช้ชีวิตคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

อย่างตัวพี่จินเองอะคะพี่หนิงเราได้ทราบ
เออพี่จิน งง รู้สึกตกใจไหมพี่?
ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณจินเลยค่ะว่า
ว่ามีมีเรื่องเรื่องข่าวซ้อมหรือว่าอะไรก็อย่างที่บอกว่า
ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ปัญหาของครอบครัวถ้ามีการใช้ความรุนแรง
อันนี้หนิงคงหนิงคงหนิงคงไม่อยู่ ต่อให้ strong แค่ไหนก็อยู่ไม่ได้นะคะ เออแล้วอย่าง อย่าง
หนูไม่แน่ใจว่าไม่กี่วันนี้หรือวันนี้มันมีหนังสือพิมพ์ลงเป็นกรอบเล็กค่ะ
ว่าเออจริงแล้วพี่หนิงแบบไปจับกิ๊กได้อะไรอย่างนี้
ถ้าในส่วนของของกรณีอันนี้นิ้งต้องบอกเลยว่า
วันนี้ต้องรอคุณจินเป็นคนตอบหนิงคงตอบแทนคุณจินไม่ได้นะคะ
แต่หนิงยืนยันว่า ครอบครัวหนิงนะวันนี้ยังมีความสุขและยังแข็งแรง
ซึ่งหนิงไม่สามารถที่จะไปยืนยันแทนคุณจีได้
คือถ้าคุณจินมีโอกาสออกสื่ออันนั้นต้องถามคุณจิน
มีความรู้สึกด่านอยไหม

ถามว่าหน่อยไหมมันก็มันก็เป็นธรรมชาติของของของชีวิตมนุษย์แล้วก็
เป็นธรรมชาติที่ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจ ชีวิตคู่มากขึ้นแล้วก็
เข้าใจความเป็นผู้ชายมากขึ้น

เหมือนพี่หนิงก็เหมือนเหมือนปงอยู่แล้ว
จะเกิดก็เกิดอะไรประมาณนี้ป่ะพี่

คือจริงชีวิตเราก็คงไม่ได้ปลงถึงขนาดนั้น
แต่ว่าแต่ว่าทุกทุกบทเรียนของชีวิต
มันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ในแต่ละวัน
อยู่ที่ว่าเราจะมองมุมบวกหรือว่าเราจะมองมุมลบ
มันก็สอนอะไรในหลาย ๆ อย่างให้หนิงได้ได้คิดในในเรื่อง
ตอนนี้ตอนนี้ชีวิตครอบครัวถือว่า happy ก็

ก็ยังเป็นครอบครัวที่ที่มีความสุขและอบอุ่น ค่ะพี่หนิงคะด้วยความที่ตอนนี้เนาะน้องจะโต

ข่าวที่เข้ามาน้องเข้าใจไหมคะหรือว่าที่ต้องแบบอธิบาย
ณวันนี้นะวันนี้ยังไม่ได้ถึงหูน้อง
แต่ว่ามันมันปิดไม่ได้หรอกในเรื่องราวเหล่านี้ที่จะต้องถึงหูเขาสักวันหนึ่ง

เพราะหนิงกับลูกเนี่ยเลี้ยงลูกค่อนข้าง ใกล้ชิด
ค่อนข้างใกล้ชิดแล้วก็ค่อนข้างเลี้ยงลูก
ด้วยแบบที่เราเรามีอะไรเราพูดคุยกัน แล้วก็
ในระหว่างที่หนิงเลี้ยงลูกเนี่ยหนิงไม่ได้เลี้ยงลูกคนเดียวหนิง
ซึ่งตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออเราเลี้ยงแบบนี้นะ

เชื่อว่านิรินต้องได้ได้ความสตรองในตัวหนิงไปอย่างน้อยๆครึ่ง
พี่หนิงก็ดันโพสต์เรื่อง ซื่อสัตย์ เรื่องอะไรอย่างนี้เออคน คนก็เลย
ก็อย่างที่หนิงบอกว่าต้องต้องต้องต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นไป
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาทุกอย่างรวมกันเนี่ยมันก็
มันก็ยากมันก็จะต้องเป็นการว่าตอบไม่ได้

กำลังอินอยู่ กำลังอินอยู่ คืออย่างที่หญิงบอกชัดเจนว่าขอให้แยกเป็นประเด็น เหรอ เออเออ
ประเด็นไปค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ อืมพี่หนิงค่ะขออนุญาตทีนี้แบบ กับ
พี่หนิงมันก็ดูแบบยืนหนึ่งอะเนอะแล้วมีเรื่องแบบกิ๊กเรื่องมือที่สามตลอด

ที่หนิงบอกไปแล้วว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกวันมันคือบทเรียน ดี
บทเรียนหนึ่งที่มันผ่านเข้ามาแล้วถ้าเราทำความเข้าใจกับมัน
เราก็จะสามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ ไปเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ
เหมือนอย่างที่เวลาที่หนิงอ่านข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วหนิง

หลิงก็จะโพสต์แล้วหลิงก็จะติดแฮชแท็กของหลิงว่าเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์
มันมีอะไรที่แชร์เยอะแยะมากมายแต่พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักปุ๊บ
ทุกคนจะจับตามองว่าเฮ้ยเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า ค่ะ
แต่ทุกวันนี้พี่จินเป็นแบบคุณสามีที่ดีอยู่ใช่ไหม
เขาก็ยังเป็นคนที่ดีที่น่ารักอยู่
เออ ก็ยังเฝ้า
เดี๋ยวเขาก็คงอ่านอ่านอ่านอ่านได้ได้อ่านแล้วก็คราวนี้เรื่องราวโยงไปถึงเขาแล้ว
คงได้อ่านหรือไม่เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็คงส่งให้เขาอ่าน
อืมอืม อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัยเรื่องที่แบบอะที่ป่วยอย่างเงี้ยหลายคนมันมันจะมีคอมเมนต์ถามว่าเฮ้ยพี่แก้มป่วยหรือเปล่าเพราะว่าเขาป่วย

เราก็มีโพสต์ว่าว่ามีคนถามว่าแกล้งป่วยหรือเปล่า
อันนี้มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณของคนคนนั้น
คือในขณะที่หนิงว่าคนเราที่คนคนหนึ่งทุกข์อยู่
ทุกข์ในที่นี้คือคือไม่สบายอยู่
แล้วถ้าจะไปคอมเมนต์เขาหรือจะไปคิดแบบนั้นก็
มันก็มองย้อนกลับไปให้เห็นถึงว่าวุฒิภาวะของคนคนนั้นเป็นแบบ
ฉะนั้นมันก็ดีถ้าสมมุติว่ามีคนแบบนั้นแล้วคิดแบบนั้นจริง
สมมุติเป็นคนที่เรารู้จักเราก็จะได้รู้ว่าแค่กันคนคนนั้นให้ห่างออกไปจากตัวเรา
เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะเราก็จะไม่ให้ค่าสำหรับคนแบบนี้เหมือนกัน อืม
คือทุกคนเห็นหนิงทำงานได้ ทุกคนก็จะบอกว่าหนิงแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าใครที่จะอยู่ใกล้ๆหนิงจะรู้ว่ามือไม้หนิงหรือว่าอะไรก็แล้ว
แต่มันก็จะยังมีความแบบสั่นๆเล็กๆอยู่
หนิงจะยืนอยู่บนรองเท้าส้นสูงได้ไม่นาน
แต่ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างใจเรามันจะเป็นคนสั่งกาย
ถ้าใจเราไม่ป่วยกายเราจะไม่มีวันไม่มีวัน
ป่วยเด็ดขาดแต่ถ้าหนิงนอนอยู่บนโรงพยาบาลหนิงคงจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า
หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้
แต่ถ้าหนิงได้ออกมาทำงาน energy หนิงมาพลังหนิงมี
ที่สำคัญคือหนิงล้มไม่ได้หนิงมีลูก
หนิงมองหน้าลูกแล้วหนิงบอกว่าฉันต้องออกไปทำงานแล้วงาน มันคือมันคือความสุขของหนิงลูกคือความสุขของหนิง ฉะนั้น เนี่ยก็ต้องทำ อืม อืม ค่ะ เออตอนนี้ประเมินตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับความแข็งแรงหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเทียบจากวันที่ป่วยห นิงว่าสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ค่ะสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อวานก็ยังไปกายภาพอยู่ ค่ะ ก็ยัง ตอนนี้ไม่ค่ะตอนนี้อาทิตย์หนึ่งก็จะไปแบบฝังเข็มแล้วก็ไปทำกายภาพ อยู่ ค่ะ อา อ๋อ ต้อง follow up ตลอดหมายถึงกายภาพทุกวัน หรือว่า ทุกอาทิตย์ อืมค่ะ พี่หนิงค่ะจริงๆหลักๆคือคือเราเป็น
ยัง ไงคะใช่ หลักๆเลยใช่ไหมคะ หลักๆคือเลยมันเริ่มมาจากเอ่อ ไม่ได้นอนสองสามคืนเพราะทำงานเกี่ยวกับเรื่องบทละครอยู่ นะคะแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนหน้ามืดอะค่ะแล้วพอหน้ามืดเสร็จเราก็แบบล้มอะ พอล้มลงไปเสร็จแต่โชคดีว่ามันมีเบาะในห้องนอนอะรองอยู่บางๆ อืม ค่ะ เออ อืม
แต่ถ้าไม่มีเบาะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคงกระแทกคงเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้มัน
อันนี้ความเงินตัวเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะความเงินแรก

ให้ประเทศมันได้รับการพัฒนาไปในทาง ที่ดี แต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางอย่างมันก็มันก็หยุดพัฒนามานานแล้ว ฉะนั้นฉะนั้นเราก็ อืม อืม
อยากที่จะให้ให้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นณวันเนี้ยเดินหน้าต่อไป ก็ในเมื่อบางทีแบบหนิงเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยอยู่อะไรเงี้ย ก็เห็นคุณทรายเจริญปุระลงหนิงก็เลยบอกว่า เพื่อนส่ง inbox มาให้ซิอะไรเงี้ย ถึงวันนี้ ลุ้น ลุ้นลุ้นไม่หลับไม่นอนนั่งดูเอ๊ะคะแนนใคร ค่ะ เออ เออถึงวันนี้ยังยัง ลุ้นอยู่ไหมคะ พี่
ขึ้นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังลุ้นอยู่ ค่ะ วันหนึ่งก็แบบถ้ามีโอกาสในอนาคตตัวหนิงเองหนิงพูดเลยว่าวันหนึ่งก็หนิงอยากทำงานการเมืองเหมือนกันในอนาคต รอ ติดตามเออ ติดตาม อืมอืมเออเออติดตาม เป็นเออ กับบัตร เลือกตั้งเองนะคะที่หนิงโพสต์ไป ณตอนนั้นอ่าหนิงลบ ทิ้งหนิงลบทิ้งเลยหนิงบอกเลย ว่าอันนั้นเนี่ยหนิงทำด้วยความไม่รู้แล้ว พอโพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้ปุ๊บเรารีบ ลบทันทีอันนี้ บอกเออ อืม อืม

พี่หนิงมันไม่ได้นะหนิงบอกโอเคเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยหนิงบอกเลยหนิงพร้อมยอมรับว่าหนิงผิดแล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบขอโทษด้วยทำด้วยความไม่รู้จริงๆ ค่ะเอออะพี่หนิง
หนูขอแบบทิ้งทวนหน่อยว่าเหมือนบรรยากาศเลือกตั้งที่ผ่านมาคน
มันกระกระเตื้องให้ความสนใจมากขึ้นความรู้สึกพี่หนิงเป็นไงบ้างคือจริงๆหนิงว่านะบรรยากาศการเลือกตั้งมันทำให้คนหันมาสน
ใจการเมืองมากขึ้นแต่หลังจากนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราสนใจการเมืองณวันนี้ว่าเราต้องออกมาใช้สิทธิในการเลือกตั้งแต่เราต้องสนใจว่าสิทธิที่เราเลือกไปอะกับบุคคลใดคนหนึ่งที่เรากากบาทให้เขาอะเขาได้ทำตามอย่างที่เราเลือกหรือเปล่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่ให้รอให้เขาจัดตั้งรัฐบาลและให้ฝ่ายค้านมาตรวจสอบ
เราประชาชนในเมื่อเราก็มีสิทธิเสรีภาพมีประชาธิปไตยเราเองเนี่ยต้องเป็นคน
ตรวจสอบ แล้วถ้าประเทศชาติโดนประชาชนที่มาตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยคำถามคือมันยากนะ ถ้าสมมติว่าจะแบบ เอ่อมาโกงกินหรือว่าจะมา
ทำอะไรที่ที่ไม่ไม่ตรงกับคำพูดที่ตัวเองพูดค่ะโปรดเลือกพรรคปณิตาค่ะ พี่หนิงคะจากกระแสข่าวที่ผ่านมาเนาะในส่วนตัวเราเราคิดว่าประชาธิปไตยอย่างนี้ตรงนี้ หนิงเชื่อว่าหนิงเชื่อว่าบ้านเมืองเรา หนิงยังหนิงยังเคารพในในตรงนี้ในประชาธิปไตยและหนิงเชื่อว่าประชาชนไทยถึงเวลาวันหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ประชาชนไทย
เราไม่เคยทิ้งกันเลยนะ เวลาเกิดอะไรวิกฤตขึ้นมา พวกเราจะรวมตัวแล้วพวกเราจะสามัคคีกันได้ดีมากๆ และหนิงเชื่อว่าพลังของประชาชนทั้งหมด สิทธิของทุกๆคนอาจจะช่วย
ทำให้มันรอดก็ได้ ฉะนั้นเลือกไหมคะ เลือกนะคะ ค่ะ ยืนหนึ่งนะคะค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะพี่ห นิง